ขณะที่พ่อแรมซึ่งเป็นพ่อของคุณโอวรุธวรธรรมเอง
ก็เดินทางไปถึงโรงพยาบาลนครพิงแล้ว

ลูกชายนั้นจากไปตอนประมาณตีสองสี่สิบนาทีนะครับ
อาการเขาหนักมากถ้ารอดก็คงเป็นเจ้าชายนิทรา
ก็ปล่อยให้เขาไปดีตอนนี้รู้สึกเสียใจ
และถ้าเกิดชาติหน้ามีจริงขอให้เกิดมาเป็นพ่อลูกกันอีก
กลับไปฟังเสียงของคุณพ่อแรมครับ
เสียตอนตีสองสี่สิบ ตอนตอนนั้นคุณพ่อได้ได้อยู่ในเหตุการณ์ไหม
ไม่ฮะหมอโทรไปเรียกมา กลับบ้าน
พ่อมาถึงที่นี่กี่โมงครับ ถึงนี่ก็ อืม แล้วตกลงเรา ยังค่ะยัง
หารือกันเบื้องต้นนี้การทำพิธี
ศพเราจะทำไงบ้างครับ จะ อ่าเราปรึกษากันจะให้

เจ็ดวันเอาเก็บเก็บไว้ร้อยวัน อ่าฮะ
อืม ก็จะเคลื่อนศพช่วงช่วงเช้าวันนี้ ทางนี้

เวลาราชการ อันนี้ก็เก็บ

คือตัวเขาเองนั่นแหละเขาสบายไปแต่เราก็สบายใจเพราะว่าทุกอย่างก็จบกันไป เขาจะโทรมาหาเราแต่ตอนนี้เราก็ จะกลับ ไปวัด สัมปสัตว์ แต่ เขาอายุ สั้นหน่อยนะ
สี่สิบแปด วันเกิดเขา สิบเจ็ดกันยา
ก็ยังยังรักยังคิดถึงเขาอยู่เนี่ย
แต่ก็ไปดีนะก็

ญาติโยมเรา

วันนี้จะสวดเจ็ดวันแล้วก็เก็บไว้หนึ่งร้อยวัน

คือสิบเจ็ดกันยายนจะครบรอบวันเกิดของคุณโอด้วย

คุณโอเสียชีวิตในวัย สี่สิบเก้า ปีนะคะ